คุณผู้ชมคะ มามาจับตารอดูค่ะนับถอยหลัง โอ้
นี่ถ้าเกิดนับถอยหลังจริงอีกสองชั่วโมงนะ
เพราะว่าตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งเก้าโมงครึ่ง
หลังจากนี้ล่ะค่ะโอ้โหข่าวสารมันจะหลั่งไหล
ทิศทางประเทศไทยจะไปยังไงต่อรอลุ้นกัน
มันจะคือสมรภูมิศึกสุดท้าย
พิธาชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีล่ะครับ
คุณผู้ชมนับตั้งแต่นี้อย่ากระพริบตา
ทีแรกคิดว่าเมื่อวานประชุมวิปสามฝ่าย
จะได้รู้แล้วแหละว่าจะเสนอชื่อคุณพิทาได้ไหม
ปรากฏว่าที่ประชุมเมื่อวานก็ยังหาข้อยุติไม่ได้
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะพอประชุมกันเก้าโมงครึ่ง
ถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งช่วงนี้จะเปิดโอกาสให้ได้อภิปรายกันนะคะ
ว่าจะสามารถเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำรอบสองเนี่ยได้หรือเปล่า
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้วิปสามฝ่าย
นัดประชุมกันก่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบสอง
ก็มีตัวแทนจาก แปด พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ก็พักร่วมรัฐบาลเดิมรวมถึงตัวแทนสวเนี่ย
ประชุมอาจารย์วันนอร์เนี่ยเป็นประธานนะคะพอประชุมเสร็จปั๊บ ทางอาจารย์วันนอร์ก็บอกว่าที่ประชุมเนี่ยได้หารือเรื่องของการเลือกนายกก็หยิบยกข้อบังคับการประชุมข้อที่สี่สิบเอ็ดนะคะที่กำหนดห้ามเสนอญัตติชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรค
แล้วก็แคนดิเดตนายกพักก้าวไกลเป็นนายกซ้ำได้หรือไม่
คือมีความเห็นฝ่ายนึงเนี่ยก็จะบอกว่าเอ้ย
มันเป็นคนละเรื่องกับข้อ สี่สิบเอ็ด นะ

การประชุมรัฐสภาตรงกับหมวดที่เก้าที่ไม่ใช่ยติทั่วไป
ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับการประชุมวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
อาจารย์วันนอบอกว่าเดี๋ยวจะต้องดูหน้างาน
ต้องฟังเสียงของสมาชิกก่อนจะวินิจฉัย
แล้วก็ต้องขอมติที่ประชุมหรือว่าให้ประธานวินิจฉัย
จะใช้เวลาอภิปรายประมาณนักสองชั่วโมงน่าจะเหมาะสม
ก็เริ่มกันตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะ
ว่าถ้าเกิดว่าสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ย
เขาลงมติว่าอันนี้มันเป็นยติตามข้อบังคับที่
แล้วสามารถเสนอชื่อนายกคนอื่นที่ไม่ใช่นายพิธา

เพราะว่าจริงตามข้อบังคับก็ไม่ได้ห้ามนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้โหวตไม่ได้
ก็ต้องดูหน้างานว่าจะเป็นวันไหน
แต่ว่าถ้าเกิดช้าไปกว่านี้มันก็จะไม่ดีแล้วไงคะ
ต้องไม่ช้าจนเกินไปเพราะว่าประชาชนก็รอคอยอยู่
ปัญหาประเทศมันไม่ได้หยุดตามด้วยไงคะ
ส่วนเรื่องที่สสก้าวไกลยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา

อยู่ต้องเลือกนายกให้ได้ก่อนอะเดี๋ยวลองฟังเสียงอาจารย์วันนอร์ค่ะ
ประธานจะชี้ขาดได้ต่อเมื่อได้ฟัง
คำอภิปรายของสมาชิก ในทุกฝ่ายแล้ว
นะฮะในทุกฝ่ายแล้วแล้วประธานก็ พอจะสรุป
แล้วกว่าจะมีคำวินิจฉัยได้ถึงจะได้วินิจฉัย
แต่ว่า ในขณะนี้เนื่องจากว่า ยังไม่ได้ข้อสรุป ทั้งหมด
ก็ต้องรอ การอภิปรายจากการประชุม
เพราะช่องว่างที่จะให้ประธานวินิจฉัยนั้น
ต้องฟังข้อมูลอย่างครบถ้วนแล้ว
คุณผู้ชมงั้นแปลว่าอะไรวันนี้เนี่ย

ครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวจะอภิปรายกันก่อน
หลังจากนั้นก็ค่อยมาโหวตว่าจะเสนอชื่อได้ไหม
แล้วพอโหวตเสร็จแล้วปั๊บเกิดสมมติว่าเสนอชื่อซ้ำได้
ก็จะมีการเสนอชื่อคุณพิธาแล้วค่อยมาโหวตอีกทีนึง
เพื่อเลือกนายกแปลว่าวันนี้เนี่ยเราน่าจะเห็นกันเร็วนะ
คล้อยบ่ายน่าจะรู้นะ
ในกรณีที่ได้โหวต แต่ถ้าในกรณีที่ ไม่ได้โหวต ครับ
หมายถึงว่าเสนอชื่อซ้ำไม่ได้จะเป็นยังไง
อันนี้ก็ต้องดู อันนี้ก็ต้องดู ใช่
เพราะว่าไม่มีอะไรบอกไว้ว่าจะเสนอชื่อต่อเลยได้ไหม
หรือเสนอชื่อต่อไม่ได้นะอันนี้อยู่ที่ประธานแล้ว
แต่ก็ต้องดูว่าเพื่อไทยจะทำยังไง

แต่ผมคิดว่าเขาคงจะถอยกลับมาคุยกันก่อนแหละ
คงไม่ได้เสนอชื่อคนอื่นแล้วก็โหวตต่อเลยวันนี้
เพราะว่าอย่างพักร่วมเองเขาบอกว่าเขาขอมาหารือกันก่อน
อันนี้คือเป็นการคาดการณ์ ว่าวันนี้จะ เห็นอะไรบ้าง ใช่ คาด การณ์
มีคนไปตาดีเห็นพอดีเลย

ทำไมดูเครียดจังเลยอะ ทั้งพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยที่มีการเรียกไปคุยกัน
คุณผู้ชม เดี๋ยวดูนะจะเห็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ค่ะ
อย่างนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วครับ พร้อมคุณประเสริฐจันทรรวงทอง ค่ะ
เลขาของพักเพื่อไทยก็นี่ตอนเข้ามาถึงปุ๊บมองหาก่อนเลย
มองหาไหนเลขาตอมอยู่ไหนเลขาชัยธวัฒน์ตุลาธนของพรรคก้าวไกลเนี่ยอยู่ไหน
แล้วดูหมอชนนั่นกวักมือนะกวักมือแล้วก็มาเกาคอ

แล้วก็เรียกคุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์มาด้วยครับรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ค่ะฮะ

คุยกันอยู่อย่างนี้ประมาณนาทีเดียวเองนะ
แป๊บนึงสังเกตสีหน้าท่าทางสิพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม

คือเราไม่เห็นหน้าคุณชัยธวัฒน์แต่เห็นหน้าอีกสามคนเนี่ยเครียด
สักพักหนึ่งเอ๊ะ รอยยิ้มเริ่มมาครับ

ช่วงท้ายเมื่อสักครู่เห็นรอยยิ้มนิดๆของหมอชลน่านด้วยนะคุณผู้ชมฮะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่ากระซิบอะไรกันก่อนการประชุมครับ
โดยที่นั่งของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาพรรคก้าวไกลเนี่ย
นั่งติดกับสวสมชายแสวงการนะ

แต่เขาคุยกันนะเนี่ยนี่ไง พี่เบิร์ต
อันนี้ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่เป็นช็อตไฮไลท์ของ
แต่แต่สังเกตดีอ่านปากอ่านปากว่าเอ๊ะท่านบอกว่าอะไรอะ

ไม่เอาดอมพี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบดอมพี่ไม่ชอบ

เอออย่างนี้แหละ พี่พี่คิดว่ามันจะละครค่ะ
การเมืองก็คือละครฉากหนึ่งน้ำแข็ง
โหนี่เห็นแสงแฟลชไหมถ่ายรัว

เพราะเป็นช็อตที่สว
หนึ่งในสวที่ประกาศชัดเจนว่า

นำเสนอการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ

ถามทั้งคุณชัยธวัฒน์ว่าคุยอะไรกันน่ะ

แค่พูดถึงเรื่องการเสนอชื่อคุณพิธาอีกครั้ง

ซ้ำได้หรือไม่ก็เท่านั้นเองครับ
นี่คุณชัยธวัฒน์ยิ้มด้วยฟังช่วงนั้นหน่อยฮะ

ก็คงเป็นเรื่องตีความข้อบังคับแหละครับ

ทำไมมันถึงไม่ควรจะเดินไปสู่จุดนั้น

ว่าไม่ได้ไป เลือกไปถึงอะไรที่ว่า
เขาอาจจะเข้าใจว่าไปถึงขั้นตอน

ทิศทางของสวพรุ่งนี้จะเป็นยังไงฮะ

ต่อให้ตอนที่นั่งข้างกันดูยิ้มแย้มโอภาปราศัยดี
แต่ว่าหลังประชุมก็ยังไม่ได้ข้อสรุปใช่ไหมเรื่องนี้ อืมอืม
คุณผู้ชมครับวันนี้อะไรจะเกิดขึ้น
ทันทีที่เปิดประชุมร่วมรัฐสภา
ฉากทัศน์แรกคุณผู้ชมครับไปดูเลยฮะ
ฉากทัศน์แรกเดี๋ยววันนี้ได้ดูเข้าใจ
ฉากทัศน์แรกในการประชุมร่วมรัฐสภาวันนี้จะเปิดนะครับ
จะให้เสนอชื่อนายพิธาซ้ำได้หรือไม่
คือเริ่มประชุมเก้าโมงครึ่งจากนั้นก็จะอภิปราย
ประมาณสองชั่วโมงก็เป็นเวลาที่อยู่ในกรอบที่เหมาะสม

ประธานสภาอาจจะขอมติจากที่ประชุม
ขอมติคืออะไรก็คือโหวตกันนั่นแหละ
ตกลงเถียงกันไม่ได้ข้อสรุปใช่ไหมโหวต

หรือ ถ้าสามารถประธานวินิจฉัยได้ก็เดี๋ยวประธานวินิจฉัยไม่ต้องโหวต
แรกคือเสนอชื่อซ้ำเพราะเป็นยติที่เคยเสนอไปแล้ว
แล้วขัดต่อข้อบังคับการประชุมข้อที่ สี่สิบเอ็ด นะที่เราได้ยินกันบ่อยๆใน สองสาม วันนี้

หมายความว่าการเสนอชื่อพิธาจะถูกตีตกไปหมดสิทธิที่จะถูกเสนอชื่อเดิมอีกอะไม่ได้

ที่สองไม่ซ้ำไม่ซ้ำเพราะอะไร
โอ้มันแยกอยู่อีกหมวดหนึ่งอันนี้ที่เขาเถียงนะ
ผมทำให้เข้าใจมันอยู่อีกหมวดหนึ่งในข้อบังคับการประชุมสภาซึ่งตรงกับหมวดที่เก้าคุณไปดู
มันไม่ใช่ยติทั่วไป ก็สามารถเสนอชื่อนายพิธาเนี่ยโหวตนายกรอบสองได้ แล้วไม่ต้องอภิปรายไง โอ๊ยอันนี้
ไม่ต้องมีการอภิปรายยาวอีกแล้วนะโหวตเลยใช่ป่
เออนะครับแล้วถ้าหากที่ประชุมลงมติเห็นว่าสามารถเสนอชื่อนายพิธาซ้ำได้ล่ะจะเข้าสู่เขาเรียกฉากทัศน์ที่สอง
ก็คือการโหวตรอบสองนั่นแหละ ตอนนี้นะครับแปดพรรคมีสามร้อยยี่สิบสี่ใช่ไหมก็ไม่รู้จะหดหรือไม่รู้จะเพิ่มนะครับแต่ยังขาดอีกประมาณห้าสิบกว่าเสียงนั่นแหละ
ถึงจะเกินกึ่งหนึ่งของที่ประชุมซึ่งปัจจุบันมีเจ็ดสี่เก้า เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าคน โจทย์ แรกโจทย์แรกคือโหวตผ่านนะฮะผ่านก็คือนะครับเนี่ยสีเขียวนะครับก็คือ หากได้คะแนนจากฝั่งสวสสเพิ่มขึ้นนะครับเกินกึ่งหนึ่งของที่ประชุมค่ะ ก็คือสามเจ็ดห้านะเกิน กึ่ง พิธาก็เป็นนายกไป โจทย์สองคือไม่ผ่านไม่ผ่านคือสีแดงสีแดงคือได้คะแนนเสียง

ภาษณ์บางทีเรายังจำไม่ได้เลยว่าคนนี้สวหรือสวหรือเปล่า

ไม่แต่ถ้าสวจำนักข่าวได้สวเดินหนีเลยนะ
ฉากนี้เลยนะ เพราะว่าพอนักข่าวใช่อย่างนี้ทั้งนั้นเลย

ไม่พูด ปากห้ามยุ่ง นี่แหละครับ
เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าเอ๊ะแล้ววันนี้เนี่ย
บรรยากาศจะเป็นยังไงจะเหมือนเดิมไหมแต่